ค่ะพูดถึงคนที่อยากจะทำความดี
ถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้ามีหลากหลายผู้คน

หรือว่าผู้ที่มีความบกพร่องทางร่างกาย
อย่างคุณยายท่านหนึ่งที่จังหวัดจันทบุรี
ปลูกดอกดาวเรืองเพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณในหลวงรัชกาลที่เก้า
และบอกว่าต้องการจะทำความดีจนสิ้นลมหายใจเลยค่ะ
นี่แหละค่ะคุณยายท่านนี้ก็คือคุณยายลอดแทนนิกรอายุ แปดสิบสอง ปีนะคะ
คุณยายมีความบกพร่องเกี่ยวกับขา
ก็คือปัญหาสุขภาพขาพิการ
ไม่สามารถที่จะเดินเหินไปได้สะดวก
แล้วก็ไม่มีโอกาสไปกราบถวายบังคมพระบรมศพ
หลวงรัชกาลที่เก้าที่กรุงเทพได้
สิ่งที่ทำได้คือยกมือไหว้พระบรมชายาลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่เก้า
เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ค่ะ
และช่วงของการจัดงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพนี้
คุณยายลอดเองบอกว่าขอมีส่วนร่วม
ด้วยการปลูกดอกดาวเรืองเอาไว้ข้างบ้านนี่แหละค่ะ
แม้ว่าจะปลูกได้ไม่กี่ต้นด้วยร่างกายของคุณยายไม่พร้อมเนี่ยนะคะ
แต่ว่าคุณยายก็ขอทำด้วยหัวใจ
ไม่ยอมให้ปัญหาอุปสรรคเรื่องของสุขภาพเนี่ยเป็นปัญหาเลย
สำหรับการต้องการทำความดีถวายความจงรักภักดีครั้งนี้
คุณยายยังบอกอีกนะว่าบ้านปลายของชีวิตที่เหลืออยู่
น้อมนำคำสอนในหลวงรัชกาลที่เก้า
โดยเฉพาะเรื่องของการใช้ชีวิตอย่างพอเพียง
พออยู่พอกินมาปรับใช้ตราบจนสิ้นลมหายใจ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งบุคคลนะที่แม้จะร่างกายไม่พร้อม
แต่หัวใจพร้อมเหลือเกินที่จะแสดงออกอย่างใดอย่างหนึ่ง
ที่ทำได้ถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ